ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ที่ฉะเชิงเทรา นะครับก็ปรากฏว่ามีชาย มีชายคนหนึ่งนะครับที่ ได้ขับรถหนีการตรวจค้นของตำรวจนะฮะแล้วก็ไปตามถนนบางนาตราดด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายาค่ะ อืมมแจ้งให้หยุดแล้วนะครับแต่ไม่ยอมหยุดนะครับก็ยังขับหนีไปนะครับ ไปไกลเกือบยี่สิบกิโลเมตร
สุดท้ายก็เลย ถูกสกัดจับได้ แล้วเป็นทหารนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นถนนบางนาตราดนะฮะไม่ยอมหยุดนะครับ
ตำรวจสายตรวจก็ไล่ตามไปนะครับยี่สิบกิโลเมตร
ตอนที่ถูกจับได้เนี่ยเดี๋ยวท่านดูเหตุการณ์นะครับตอนที่เขาลงไป
ตรงนี้
ที่ถูกจับได้นี่เป็นทหารนะครับเป็นตำรวจสพบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
เป็นกระบะสี่ประตูหนีการตรวจค้นของตำรวจสายตรวจไปตามถนนบางนาตราดในช่องทางด่วน
ช่วงกมที่ห้าสิบมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอ่าแล้วก็มีผู้ใช้รถใช้ถนนโทรศัพท์แจ้งทางหนึ่งเก้าหนึ่ง
บอกว่ารถคันนี้เนี่ยโอ้โหขับสายไปสายมาคล้ายกับคนเมา วิทย์จะชนคันอื่นตั้งหลายครั้ง
ตำรวจก็เลยไล่ตามประกบพยายามใช้โทรโข่งบอกให้จอดข้างทางแต่ไม่ยอมจอด
พื้นที่ของสพบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ไปไล่จับกลุ่มกันจนได้นะครับ
จนออกทางช่องคู่ขนาน สายตรวจอีกชุดดักรออยู่ก็ปิดถนนด้านหน้า
จนมุมครับก็เลยต้องลงมานะครับ
คนขับลงมานี่พบว่าสวมกางเกงทหารนะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษตำรวจเลย
ทหารเลยนะฮะคนขับรถกระบะคันนี้ก็คือ
สิบเอกนบพลฉ่ำสดใสอายุยี่สิบแปดปี สภาพนี้มึนเมาเลยนะฮะ
แล้วก็มีเหล้าขาวหนึ่งขวดที่ดื่มไปแล้วประมาณครึ่งขวด
วางอยู่ที่หน้ารถแสดงว่าขับไปดื่มไปเลยนะครับ
ท้ายกระบะมีเหล้าขาวขวดเล็ก

ดื่มหมดไปแล้วอีกหนึ่งขวดที่ขวดทิ้งอยู่
โดยสิบเอกนบพลสารภาพว่าออกเวรมาครับ
พอหลังออกเวรก็ซื้อเหล้าขาวมาดื่มตั้งแต่อยู่ในค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
กำลังจะขับรถกลับบ้านที่สุพรรณบุรี ขับไปก็ดื่มไป
เนี่ยครับตำรวจก็ควบคุมตัวดำเนินคดีนะครับ ค่ะ

โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายจากเหตุการณ์นี้นะ

สภาพการพูดการคุยก็รู้เลยค่ะ